งงกันทั้งชาวบ้านที่มามุงดูนะครับ

อันนี้งงฮะเราก็ยังงง
หลายคนถามว่าเอ๊ะไม่รู้มาก่อนได้ไงว่าท้อง

ข้อมูลทางวิชาการนี้ทีมข่าวของเราหามาให้พอสมควรเหมือนกันนะครับ
นี่แหละฮะเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
พร้อมแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลชนบุรี
เข้าช่วยเหลือนางสาวโสพิตาดอกศรีอายุสามสิบปี
ที่บ้านเล็กที่ สามสามสี่ทับสองแปดศูนย์ ตำบลดอนหัวร่อที่อำเภอเมืองชลบุรี
นอนร้องควนคลางด้วยความเจ็บปวดนะครับ

แต่ที่หว่างขวา มีร่างของทารกเพศหญิงคลอดออกมาแล้วครึ่งตัว

ทารกมีอาการตัวเขียวแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบกันช่วยทำคลอดนะครับ
แล้วก็ช่วยกระตุ้นหัวใจจนทารกอยู่ในอาการปลอดภัย
แล้วก็นำตัวทั้งแม่และก็ทั้งลูกส่งโรงพยาบาลชนบุรี

นางสาวโสพิตาบอกว่าไม่รู้ตัวเองมาก่อนว่าเธอนั้นตั้งคัน

จู่ก็มีเด็กคลอดออกมาครึ่งตัว
รีบโทรขอความช่วยเหลือนะครับ
แต่เธอบอกว่าเมื่อเห็นลูกคลอดออกมาเธอก็ดีใจนะ
แล้วก็เห็นลูกปลอดภัยแล้วก็ดีใจเหมือนกันนะครับ
สำหรับลูกสาวคนนี้เป็นลูกคนที่สองของเธอ
ยังไม่ได้ตั้งใจและยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ
แล้วก็จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดนะครับ
ข้อมูลแบบนี้คุณมีคำถามว่า
ผู้หญิงไม่รู้ว่าตัวเองท้องได้ไหม

ทั้งนี้การที่ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
หรือตั้งคันสูตินบรีแพทย์ยืนยันว่าเป็นไปได้

หากผู้หญิงในรายที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ
บางรายไม่รู้สึกว่าเด็กในคันดิ้น
หรือบางรายคิดเข้าข้างตัวเองว่าเป็นปัญหาท้องไส้ปั่นปวน
มีปัญหาระบบทางเดินอาหาร
บางรายคิดว่าตัวเองแค่อ้วน
รายไม่มีอาการแพ้ท้องให้เป็นที่สังเกตเป็นต้น
สูตินารีแพทย์บอกเป็นไปได้ทั้งสิ้นครับ
คนประจำเดือนมาแบบไม่สม่ำเสมอ
เขาก็ไม่คิดว่าท้องเพราะปกติก็มาไม่สม่ำเสมอแบบนี้อยู่แล้ว
บางคนท้องเล็กมาก

เดือนแล้วโอ้โหทำไมท้องยังเล็กอยู่เลย